ต้องบอกว่ารายนี้เนี่ยรุ่งทั้งธุรกิจรุ่งทั้งงานเพลง
มูลค่ากว่าหกร้อยล้านบาท

ครัวที่สืบทอดกันมาแถมยังเป็นวันที่เปิดขายบัตรคอนเสิร์ตใหญ่
บุรินบุญวิสุทธิ์ Disco in Tuxedo วันแรกด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำเอาเป็นปลื้มที่กระแสตอบรับดีเกินคาด
และงานนี้แม้จะห่างคอนเสิร์ตใหญ่ไปนานถึงสิบแปดปีเต็มแต่เจ้าตัวการันตีความฟิต
แถมยังออกตัวว่าโชว์ สิบเก้า ตุลาคมนี้เนี่ยอลังการงานสร้างทั้งเวทีและแขกรับเชิญค่ะ
จริงวันนี้เปิดขายบัตรคอนเสิร์ตวันแรกด้วยนะฮะเพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่จะมีวันที่ สิบเก้า ตุลาคมใช่ไหมฮะ
วันนี้เปิดขายวันแรกบัตรแถวหน้าหน้านี่ไปหมดแล้ว
ครั้งนี้จะมีอัลบั้มออกให้ฟังใหม่ตอนเดือนเก้าและเดือนสิบคอนเสิร์ตใหญ่เต็มๆแขกรับเชิญเราก็มีเยอะแยะฮะ
มีทั้ง เบนชลาทิศโต้งทูพีน้องนายนภัส ไทอ้ำคิงด้อม
ตั้งใจเต็มที่ครับตอนนี้เริ่มซ้อมออกกำลังกายเริ่มวิ่งเริ่มว่ายน้ำแล้ว

พลอยฟังรายชื่อแขกปุ๊บพี่บุรินร้องตอนไหนอะ นั่นน่ะสิอยาก

คมนี้ไปเจอกันได้ตอนนี้เขาเปิดขายบัตรกันแล้วเด้